วางด้วยแข้งขวาอะไรครับกดแล้วตีตี ไม่แน่ไม่นอนซะแล้วครับท่านผู้ชมครับ ขยับเข้าหาวางขวาเสียบด้วยเข่าขวาคืนครับเสมอไหน
แลกกันมันจริงๆครับ เสมอไหนยังคงเบียดเข้ามาเทพมังกรเล็กเสียบด้วยเข่าขวาเสมอไหนสวนด้วยเข่าขวาเหมือนกันล็อกใน กดลงมา อืมนี่ครับพยายามจะเด้งด้วยเข่าขวาครับเสมอไหน และท่านผู้ชมครับ
ครบห้ายกเรียบร้อยแล้วครับ โอ้คู่รองของรายการครับ
ในรุ่นพิกัด หกสิบสาม กิโลกรัมระหว่างเสมอไหนเกียรติบุญส่ง

โอ้โหนี่ครับทิ้งด้วยศอกซ้ายครับ

นี่ครับวงในกดแขนตี
พี่มาน้องเถียงแล้วพยายามจะกระชากเหลี่ยมครับ